ของข้าวของแพงเนี่ยต้องบอกว่ามันแพงทุกรายการ
มีอะไรไม่ขึ้นบ้างดีกว่า ทุกอย่าง ทุกอย่าง ตั้งแต่เดินเข้าไป
สิ่งที่เราใช้ชีวิตประจำวันปลากระป๋องบะหมี่สำเร็จ
รูปน้ำปลาน้ำตาลทราย ตอนนี้มันก็ไปถึงอาหารสุนัขแล้ว
ราคาปรับพุ่งขึ้นมากทีนี้ทางด้านของวัดเวรุวนาราม
ที่จังหวัดลำปางซึ่งมีสุนัขอยู่ในความดูแลเป็น
สามร้อยตัว คืออาหารขาดแคลนแล้วตอนนี้นะคะ โอ้เยอะมาก
เพราะว่าขาดปัจจัยค่ะนี่เป็นสภาพโกดังเก็บอาหารสุนัขนะ
ไหนอาหารคือไม่มีโกดังว่างเปล่าไปแล้วนะคะ
ภายในวัดเวรุวนารามอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
ตอนนี้มันแทบจะไม่เหลือเลยอะค่ะวัดเองก็ประสบปัญหาอย่างหนัก
ไม่มีคนมาบริจาคอาหารเลี้ยงสุนัขพระต้องใช้ปัจจัยส่วนตัว
ซื้ออาหารมาเลี้ยงสุนัขกว่าสามร้อยตัวทั้งข้าวเอ่ยทั้งอาหารเม็ด
ตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะคะ พระมหาวิชัยอัครเดโชเจ้าอาวาส
เวรุวนารามบอกว่าที่ผ่านมามีคนนำสุนัขจรจัดมาปล่อยทิ้ง
ให้เป็นภาระทางวัดเองก็มีภาระอื่นอื่นอยู่แล้วค่ะ
น้ำค่าไฟค่าอื่นนะคะก็ต้องใช้
ส่วนราคาอาหารสุนัขตอนนี้ก็ปรับสูงขึ้นจากกระสอบละห้าร้อย
ตอนนี้พุ่งขึ้นไปอีกร้อยหนึ่งเป็นหกร้อยบาท มีแมวด้วยพี่ปอ
คือสารพัดสัตว์อะค่ะแล้ววัดเองแบกรับภาระไม่ไหว
พระมหาวิชัยก็บอกว่านอกจากเรื่องอาหารที่มีปัญหาแล้วอะ
ตอนนี้ปัญหาอีกอย่างคือสุนัขไปไล่กัดคน
แถมไปไล่กัดเป็ดไก่ชาวบ้านก็มี โอ้
เพราะว่าสุนัขที่อยู่ตอนนี้มีอยู่กว่าสามร้อยตัวทีนี้
การดูแลมันก็ไม่สามารถดูแลได้ทั้งหมดนะคะ คนมาปล่อยเนี่ย
มักจะเป็นช่วงฤดูสุนัขผสมพันธุ์พอมันเกิดลูกไม่อยากมีภาระไง
ก็เลยแอบนำมาปล่อยเพราะวัดอยู่ในเขตดอยห่างไกลชุมชนด้วยค่ะ
ที่ผ่านมานำเงินที่ได้รับบริจาคไปซื้ออาหารตกแล้วเนี่ยเดือนละเท่าไหร่รู้ไหมคะ
สามหมื่นบาท บางครั้งทางวัดต้องเหมือนกับติดร้านเอาไว้ก่อน
บอกว่าเออเดี๋ยวมีค่อยเอามาจ่าย คือแบบติดค้างเงินไว้อะ
ก็เลยวอนขอประชาชนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาหรืออยู่ในจังหวัดลำปาง
อำเภอแม่ทะก็จะได้ช่วยบรรเทาภาระของวัดได้อีกทางนึง
หรือถ้าใครใจบุญเดินทางไปไม่ได้ค่ะเนี่ยค่ะ

ตามบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่แหละค่ะ
ใครที่รักสุนัขรักสัตว์นะคะ
ไม่เป็นภาระเกินไปก็สามารถช่วยกันได้ร่วมบริจาคได้
มันมีทั้งน้องหมาน้องแมวเต็มไปหมดเลย